ไปหมู่บ้านแห่งนี้เขาตกอกตกใจกับเต่าที่มันรูปมีรูปร่างกระดองของมันที่ประหลาดมากเลยครับ
ไปดูกันเลย เต่า กระดองแปลก จ้ะ หลังจากที่ได้มาแล้วก็ ไหน
ดูชาวบ้านเขาไปก่อนชาวบ้านเขาล่ำลือกันไง
แล้วพามาดูแล้ว ดูท่าทางการเดินของมัน

แปลกแล้วใช่ไหมแล้วคุณดูกระดองของมัน

ทำไมมันยุบอะ มันดูบิดเบี้ยวนะน้องใบตอง
มันดูแปลกมากเลยครับ มันดูบิดเบี้ยวเป็นร่อง มันเป็นเต่าเหรอ
นี่คือเต่าฮะบางคนมองไกลนึกว่าตะภาพหรือเปล่า
คุณมันเหมือนแบบมันประสบอุบัติเหตุมาปะ
เป็นไปได้ไหมมันอาจจะประสบเหตุ
มีรถเหยียบรถทับมันมาตั้งแต่ตอนเด็ก
หรือมันเกิดมามันเป็นอย่างนี้เลย
มันทำให้การเยื้องย่างการเดินของมันก็ผิดปกติไปครับ
ที่นี่คือบ้านเลขที่ แปดสิบห้า หมู่ เจ็ด บ้านดงชัยมันตำบลและอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ไปถามคุณกิมเลี้ยงปั้นเงินอายุ ห้าสิบเก้าปีเจ้าของบ้าน บอกว่าคือชั่ง กิโลได้
เต่าตัวนี้ อยู่ที่ บริเวณกลาง ถนนเลยนะสี่โลสามหลังจากที่ได้ มาแล้วก็
ตอนนั้นขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านเห็นแบบนี้แล้วตกใจแล้วก็เป็นสงสารเจ้าเต่าตัวนี้
ก็เลยอุ้มใส่ตระก้าหน้ารถ แล้วก็ นำกลับ มาเลี้ยง ไว้ที่บ้านก็จนช่าง ล่าสุดก็เป็นสี่โลแปด
พอชาวบ้านรู้ข่าวเท่านั้นแหละมากันเลยมาขอดูเต่าแปลกกันหน่อย
แล้วตอนนี้เต่าตัวนี้มันเปลี่ยนสีแล้วฮะ

มันคลาสสิก คลาสสิก คลาสสิกยังไง
วิธีการ คลาสสิกวิธี การในการขอโชคลาภจากชาวบ้านมันคลาสสิก ว้ายเต่า
ก็คือเอาแป้งนี่แหละโรยลงไปถูไถดูซิว่ามันจะเห็นเป็นอะไรกันบ้าง
อย่าไปโรยน้องเลย เออก็อย่างที่บอกเนาะเป็นไปได้นะคุณชาวบ้านนะ
คุณชาวบ้านค่ะ เอออย่าไปทำมันเลย
ดิกระดองเขาก็ประหลาดอะผิดน่าจะผิดธรรมชาตินิดนะคะ
แต่อย่างนี้ต้องอุ้มมาแบบนี้ก็เข้าใจได้มันหนักนะ

ถ้าให้ผมแนะนำนะเออชั่งน้ำหนักเอาไว้แบบนี้แล้วก็วัดความยาวซะ
โอ้ใช่แค่นั้นพอไม่ต้องเอาแป้งไปโรยเนอะใช่ไหมล่ะ

พอได้ตามที่ต้องการแล้วนะ สี่โลครึ่ง
ผมแนะนำต่อนะ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ถ้ามันเป็นเต่าบกก็ไปปล่อยพื้นที่ที่แบบว่า เออไปในปงในป่าอะไรก็ว่ากันไป ในป่า
ถ้ายังอยู่ในบ้านอย่างนี้เกรงว่าคุณชาวบ้านก็จะมาโรยแป้งกันทุกวัน
สงสารน้อง เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเต่าตัวนี้เขามีความผิดปกติอะไรอยู่แล้วหรือเปล่าด้วยใช่ไหมล่ะ สงสาร
จะได้ไม่เป็นการทรมานสัตว์ไปด้วย
แต่เข้าใจแหละมีเมตตามีจิตเมตตาที่เลี้ยงเอาไว้
ถูกต้องให้อาหารเขากินไปก่อนละกันเนาะคุณผู้ชม